กรณีที่มีผู้ชนะการประมูลจากการแข่งขันทีวีดิจิทัล
แต่ผู้ชนะนั้นกลับไม่ได้ไปต่อจนถึงเป้าหมายหรือเส้นชัยนะครับ

อุตสาหกรรมนี้เกิดฟองสบู่แล้วหรือไม่

ยุติการออกอากาศเนื่องจากเหตุผลทางธุรกิจนะครับ
จากจุดดังกล่าว นั่นทำให้หลายฝ่ายจับตามองอย่างใกล้ชิดว่า

อุตสาหกรรมทีวีดิจิทัลของประเทศไทยนั้น
จะรุ่งหรือจะร่วงครับ ทุกคนเลือดสาดหมดเลย ไม่มีใครที่บอกว่า
คนเดียว นี่เป็นเหตุผลที่นางพันธิพาสกุลชัยหรือติ๋มทีวีภู
ผู้บริหารไทยทีวีตัดสินใจถอนตัวจากธุรกิจทีวีดิจิตอล

แต่ไม่มีผลกำไรเพียงพอเลี้ยงกิจการให้อยู่รอด
จึงยุติการออกอากาศทั้งช่องไทยทีวี
ซึ่งเป็นรายการข่าวและช่องโลก้า
รายการเด็กเยาวชนและครอบครัว
ที่ประมูลมาด้วยวงเงินรวม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท
ก่อนที่พี่จะประมูลพี่ศึกษาก่อนนะ
ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่อยู่ดีทะเลอร์ทะล่าเข้ามา
เพราะเราทำธุรกิจวงการสื่อนี้มา
เป็นเวลาทีวีพูก็ ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ
พี่ทำงานวงการนี้มาสามสิบแปดปี

ต้องถามทุกคนเลยว่าทุกคนเดือดร้อนเนี่ยเพราะอะไร
ทุกวันนี้ช่อง สิบห้า และช่อง สิบเจ็ด ของทีวีพูอยู่ในสภาวะจอดำ
และคดีที่ทีวีภูฟ้องร้องกสทชให้การประมูลทีวีดิจิตอลเป็นโมคะ
รวมทั้งให้เพิกถอนประกาศทุกฉบับยังอยู่ในชั้นศาล

ขณะเดียวกันทีวีพูยังฟ้องร้องให้คืนค่าธรรมเนียมใบอนุญาต

รวมถึงเรียกร้องค่าเสียหายอีกกว่า เจ็ดร้อยสิบสาม ล้านบาทจากกสทช.ด้วย
ล่าสุดยังไม่มีวี่แววว่าจะมีพันธมิตรเข้าร่วมทุนกับไทยทีวี
มีเพียงกระแสข่าวว่าตระกูลมหากิจสิริ
ที่พลาดหวังจากการประมูลทีวีดิจิตอล
จะเข้ามาสารต่อธุรกิจนี้แต่ก็เงียบหายไป
ประธานชมรมผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลระบุว่า
ปัจจัยที่ส่งผลให้ทีวีดิจิตอลล้มเหลว
คือกสทชขาดการประชาสัมพันธ์
และกระตุ้นให้ผู้ชมหันมารับชมทีวีดิจิตอล
ส่งผลให้อัตราค่าโฆษณาต่ำกว่าต้นทุน
แจกคูปองไม่ถึงมือประชาชน

เพราะจะต้องลงทุนติดตั้งเสาอากาศเพิ่ม
ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่ ที่กระตุ้นให้คนหันมาสนใจทีวีดิจิตอลเนี่ย
น้อย ไม่เป็นไปอย่างที่
ได้ตกลงกับผู้ประกอบการไว้
ฉะนั้นนี่คือปัญหาในภาพรวมที่ว่าเป็นปีที่เหนื่อยมาก
มีแต่รายจ่ายบางคนบอกว่า
ตื่นเช้าขึ้นมาก็เผาเงินทิ้ง

ใน ยี่สิบสอง ช่อง สิบหก บริษัท
ยังไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไงในปีหน้า
ปัจจุบันยอดแจกคูปองล่าสุดณวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพัน

จากทั้งหมด สิบสามล้านหนึ่งแสนฉบับ

ขณะที่โครงข่ายทีวีดิจิตอลหรือมัก
ยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ
เงื่อนไขที่กำหนดไว้
ขณะเดียวกันยังมีคดีที่ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลห้าช่อง
ยื่นฟ้องคณะกรรมการกศธช.

และเลขาธิการกศธชต่อสารปกครองกลาง
เรียกค่าเสียหายของแต่ละสถานี
รวมเป็นเงิน เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท
พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
เพราะกศธชไม่สามารถทำตามเงื่อนไข

ทำให้การดำเนินธุรกิจประสบปัญหา
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงถูกจัดให้เป็นบันทึกไทย